ที่ผมจะพาไปนะครับไปดูหินงอกหินย้อยโอ้โหที่ถ้ำจังโหลน
อายุกว่าหลายปีเลยทีเดียวนะไปดูกันหน่อยครับ ไปสงขลาค่ะ
นี่เลยสงขลาสงขลานะครับคุณผู้ชมครับ
ไปที่ถ้ำจังโหลนตำบลคูหาใต้อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลาครับ
ถ้ำแห่งนี้นะครับเป็นถ้ำที่มีความเก่าแก่กว่าร้อยปีอย่างที่ผมบอกครับ
ซึ่งชาวบ้านเขาค้นพบเนี่ยนะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง
บรรยากาศภายในถ้ำนะครับเข้าไปเจอเนี่ยก็เจอกับห้องโถงขนาดใหญ่
ที่เต็มไปด้วยความสวยงามของหินงอกหินย้อยครับ ลักษณะเนี่ยภายในถ้ำก็คล้ายกับเป็นที่
พักอาศัยของคนในสมัยโบราณในยุคน่าจะเป็นยุคประวัติศาสตร์ก่อน
ประวัติศาสตร์อะไรแบบนั้นเลย อาจจะเป็นยุคหินเลยก็ได้นะ
อาจจะเป็นยุคนั้นเลยนะครับซึ่งชาวบ้านเขาเล่าว่าถ้ำนี้มีตำนานนะครับ
ที่ถูกเล่าขานกันมาว่าในสมัยก่อนน่ะ
เคยเป็นที่ทำมาหากินของคนโบราณเพราะว่าภายในถ้ำได้พบสิ่งของโบราณมากมาย
อย่างเช่นตะเกียงขวานรวมไปถึงร่องรอยของการขีดเขียนของคนโบราณ
จากนั้นนะครับบรรยากาศภายนอกตลอดทางเดินขึ้นเนี่ยนะครับคุณจะยังได้สัมผัสกับวิถีธรรมชาติแบบนี้ครับ
โอ้โหทิวเขาป่าไม้ร่มรื่นอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ
ใครที่อยากลองไปสัมผัสบรรยากาศของถ้ำที่มีความสวยงามแบบนี้มี
สวยงามที่ธรรมชาติรังสรรค
คือเขาเพิ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมได้ไม่นานคุณชนะ
แต่ว่าพบร่องรอยทางประวัติศาสตร์ของมนุษย์สมัยโบราณอยู่ในนั้น
ซึ่งคาดว่ามนุษย์เหล่านั้นก็อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้นี่แหละ
แล้วก็เข้าไปก็จะเจอกับหินงอกหินย้อยที่เรียกได้ว่าเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาตินะคะที่มันสวยงามมากจริงๆ
เราแนะนำไปแล้วสองที่สองจังหวัดนะครับที่กระบีกับที่จังหวัดสงขลา
หน้าร้อนแล้วใช่ไหม ท่องเที่ยวที่ทะเลนี่น่าจะเป็นแบบไอเดียดีๆสำหรับใครที่วางแผนว่าเดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะไปกันนะคะแนะนำ อืม ครับ